เพราะว่าเชื่อว่าแฟนเนี่ยโอ๊ยเขาฟินมาก

คู่รักคู่ใหม่ข้าวใหม่ปลามันใช้คำนี้ข้าวนี้ใช้คำนี้ได้ไหม

คุณข้าวใหม่ปลามันมันต้องแต่งงานแล้ว
อันนี้มันก็เหมือนละไม้คล้ายเพราะว่ามีรูปสวงสวีทกันเยอะแยะไงคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูกันว่าล่าสุดเขาบอกว่าเขาเปิดไอจีคู่
มีด้วยเหรอคือเป็นแฟนคลับทำให้หรือว่าทำเอง
โอ้ หวานเบอร์ไหนล่ะเบอร์แรงมากคุณค่ะ
มีอินสตาแกรมปกติให้แฟนคลับได้กดติดตาม
ส่องความหวานกันได้ไม่เท่าไหร่นะคุณค่ะ
นี่ค่ะสายเผือกอาจจะอดเห็นโมเมนต์สุดฟิน
แล้วก็เป็นได้บอกแบบนี้เมื่อเพจใต้เตียงดารา
เผยภาพไอจีใหม่เอี่ยมที่ว่ากันว่า
เป็นคลังแห่งความทรงจำเพียงสองราวของคู่นี้นะคะ
โดยฝ่ายชายเขาใช้ชื่อว่า

มือชายหญิงคู่หนึ่งจับกันอยู่

ส่วนของฝ่ายหญิงค่ะใช้ภาพตัวเอง

ก็ไม่ต้องเป็นความทรงจำ

ชนิดที่บอกว่าไม่ให้ติดใครติดตาม

แต่เห็นทีระดับความสีบของเพจนี้

กลายเป็นส่วนหนึ่งของเหล่าฟอลลอเวอร์
ส่วนเนี่ยมาอวดลูกเพจให้ได้ติดตามกันให้เห็นกันไปเลยว่าคู่นี้เนี่ย
หวานฉ่ำไม่ออกสื่อกันขนาดไหนนะจ๊ะ จริงๆก็มีโมเมนต์ที่เขาลงใน
ไม่ให้ใครรู้ไม่ให้ใครดู ดูกันสองคนไม่รู้ว่าใครแรก
Account กันหรือเปล่า จบ บาย จบยัง จบเนาะ